หลังจากที่มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาขนสเปิร์มข้ามชาติไปเมื่อวานนี้นะครับ
โดยผู้ต้องหาก็ได้ให้การพาดพิงถึงคลินิก สี่ แห่งในกรุงเทพมหานคร
ในวันนี้กรมสนับสนุนและบริหารสุขภาพ
ก็ได้ไปตรวจสอบคลินิกนะครับหนึ่งในสี่แห่ง
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าได้รับการว่าจ้าง
ก็ออกมายอมรับนะครับว่าเป็นเจ้าของหลอดสเปิร์มสองหลอด
ซึ่งถูกยึดได้ที่ด่านสุรกากรหนองคาย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
กรมสนับสนุนและบริการสุขภาพหรือสบสตรวจสอบคลินิกหนึ่งในสี่แห่ง
ที่ผู้ต้องหาลักลอบขนย้ายสเปิมข้ามชาติอ้างว่า
ได้รับการว่าจ้างซึ่งเป็นการตรวจสอบตามที่เป็นกระแสข่าว
แต่ไม่เกี่ยวกับคดีลักลอบขนย้ายหรือซื้อขายสเปิมข้ามชาติ
เพราะหลักฐานจากจังหวัดน้องคายยังส่งมาไม่ถึง
จึงยังไม่สามารถชี้ชัดความผิดใดได้ในขณะนี้

นั้น ท่านคะวันนี้คำตอบของท่านยังตอบสังคมไม่ชัดนะคะ
หมายความว่าถ้าหลักฐานที่หนองคายมาแล้ว
เนี่ยค่ะท่านจะกลับมาตรวจที่คลินิกแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าคะ
ตัวหลักฐานของหนองคายเนี่ยนะครับถ้าเรามาแล้วเนี่ย
ถ้าชัดเจนแล้วมันเป็นประเด็นตามกฎหมายได้จากหลักฐานตรงนั้น
ก็จะดำเนินการไปตามหลักฐานที่มีอยู่
นะครับ แล้วการที่สบส.
ตรวจก่อนทั้งที่หลักฐานที่หนองคายยังมาไม่ถึงเนี่ยค่ะ หากว่าคลินิกในกลุ่มสี่ สี่คลินิกที่มีการกระทำความผิดจริงแล้วเรามาอย่างเงี้ย
มันจะไม่ทำให้แบบมีการเคลื่อนย้ายหลักฐานหรือว่าไหวตัวหรือว่าอะไรแบบนี้ไหมคะ อ๋อ

เพราะว่าหลักฐานมันอยู่ที่ที่หนองคายอยู่แล้วนะครับว่าหลักฐานตรงนั้นเนี่ย
เป็นประเด็นที่สามารถดำเนินการได้จริงหรือไม่นะครับ
ส่วนตรงที่คลินิกนี้ก็เป็นเรื่องของคลินิก
วันนี้เรามาตรวจสอบถ้าเกิดว่าคลินิกผิดเราก็อีกประเด็นหนึ่ง
คนละประเด็นกับที่หนองคายกันนะครับ
หลักฐานที่ว่านี่คือใบส่งสินค้าหรือเปล่าครับ
ต้องไปดูรายละเอียดทั้งหมดนะฮะว่า
ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ
นอกจากนี้ยังระบุว่าการขนย้ายสเปิร์มนำเข้ามาในประเทศไทย
หรือการขนย้ายออกนอกประเทศเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
พระราชบัญญัตินี้เนี่ยควบคุมไปถึงนะครับการดูแลเด็กนะครับ

เพราะฉะนั้นการคุ้มครองต้องคุ้มครองตั้งแต่ก่อนเกิดด้วยซ้ำ
เด็กควรเกิดมาด้วยการมีคุณธรรมจริยธรรมศิลธรรมตั้งแต่แรกเลย
เพราะฉะนั้นอสุจิหรือไข่ก็ไม่ควรมีการซื้อขายนะครับ
ไม่ควรมีการซื้อขายนะครับ
พอเป็นตัวอ่อนก็ห้ามมีการซื้อขาย
เพราะนี่คือการคือคือสิ่งที่ที่พระราชบัญญัตินี้อยากเห็น
ซึ่งถูกพาดพิงเป็นผู้ว่าจ้างขนย้ายสเปิร์มข้ามชาติ
ออกมายอมรับสเปิร์มสองหลอดเป็นของศูนย์จริง
โดยเป็นของชายชาวเวียดนามและชาวจีน

เมื่อวันที่สิบเจ็ดและสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
แต่ยืนยันไม่รู้จักกับนายยูและนายนิธินนท์ศรีธานิยานนท์
ซึ่งถูกจับกุมที่ด่านสุรกากรน้องคาย

เอกสารทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้คือการยืนยันว่า
คนไข้มาถอนของของเขาออกไปเอง นะครับโดยที่เราไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือความเกี่ยวข้องใดๆกับผู้ที่ถูกจับกลุ่มนะครับขออนุญาตยืนยันตรงนี้ และขออนุญาตยืนยันว่าสเปิร์มหรืออสุจิที่ถูกตรวจนั้นเป็นของเขาไม่ได้มีการซื้อขายใดๆนะครับตามเอกสารที่มีอสุจิอันนี้เป็นของเขานะครับเขาฝากกับเรา เขา มีเจตนารมณ์ในการย้ายออกซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขาเราห้ามไม่ได้
เขาก็มาที่เราแล้วเขาก็บอกว่า อะจะขอย้ายตัวอ่อนออกนะ โดย มาเซ็นเอกสารทุกอย่างครบถ้วน นอกจากนี้ยังอธิบายถึงเอกสารของคลินิกที่พบขณะมีการจับกุมผู้ต้องหาลักลอบขนย้ายสเปิร์มข้ามชาตินั้นเป็นเอกสารเบิกสเปิร์มจากคลินิกตามกฎหมายเพียงเท่านั้นซึ่งคลินิกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการซื้อขายสเปิร์มและ
สนับสนุนให้มีการอุ้มบุญด้วย ข่าวไทยรัฐทีวี